ซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมสำคัญวันพรุ่งนี้

ซึ่งก็วันนี้นะคะพักการแข่งขัน

ก็เลยไปฝึกซ้อมที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม

กับญี่ปุ่นต้องเล่นบอลหัวเสาให้น้อยลง
แล้วก็เล่นบอลเร็วบอลผสมนะคะ
รวมถึงจะใช้แผนการเล่นแบบเดียวกับไต้หวันไม่ได้
เพราะว่ารูปร่างของนักกีฬาญี่ปุ่นสูงใหญ่

ประกอบกับบอลหัวเสาของไทยไม่หนักพอ

ญี่ปุ่นมีรูปแบบการเล่นที่ไม่ยาก

จุดเด่นที่ได้เปรียบทีมอื่นก็คือ

แต่ก็บอกกับลูกทีมว่าไม่ต้องไปเกรงกลัวชื่อชั้นของญี่ปุ่น

พรุ่งนี้นะคะในวันเสาร์ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ

โอ้โหปลายปีนะครับ ยี่สิบหกพฤศจิกายน

ติดตามกันได้นะคะถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที

ส่วนไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองก็จะเอาเทป
มาให้ชมกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง

ใครที่ดูไม่ทันก็กลับมา

ตอนกลางคืนขณะที่เกมฟุตบอล

นำเสนอมาตลอดแต่ว่าครั้งนี้นะครับ
เกมสำคัญของการอุ่นเครื่อง
คะแนนสะสมอันดับโลกนะครับเข้าสัญญาณ

มิถุนายนแล้วก็เริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ